สมุทรสงครามเนี่ยก็เหมือนกับทุกจังหวัดของไทยในช่วงเวลานี้นะครับ
ห้ามขายสุราเครื่องดื่มผสมแอลกอฮอล์อะไรต่าง
ถึงสามสิบเมษายนนะครับแต่มีผู้ชายคนหนึ่งเขาอยากจะดื่มเหล้า
เมื่อคืนที่ผ่านมาไปขอเงินเมียแต่เมียไม่ให้นะฮะ
ก็เลยมีปากเสียงกันแล้วก็ยิงเมียจนเสียชีวิต
โอ้โหแล้วแล้วมีลูกอายุเพิ่งเก้าเดือน นอนอยู่ข้างเนี่ยฮะ
โอ้โห ไปขอเงินเมียเพื่อจะเอาไปซื้อเหล้าแต่เขาไม่ให้ยิงเขาตายเลยนะครับ
สพยี่สารนะครับไปตรวจสอบบ้านพักที่เกิดเหตุเนี่ย
อยู่ในพื้นที่หมู่สาม ตำบลแพรกหนามแดงอำเภออำภาวาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตคือนางยุภาพรภูลพิพัฒน์ภูลพิพิษนะครับอายุสามสิบห้าปี เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สาม
แพรกหนำแดงด้วยนะครับ ถูกยิงด้วยปืนขนาด สิบเอ็ด มม เข้าที่แก้มซ้ายหนึ่งนัด
กระสุนทะลุหน้าผากเสียชีวิตอยู่บนที่นอนใกล้ใกล้กันก็มี เงินที่เป็นแบงค์อยู่นะฮะ
จำนวนเจ็ดร้อยบาทมีขวดนมเด็กสองขวดด้วย
ลูกพี่ลูกน้องของผู้ตายชื่อว่านายชุติพลนพรัตน์บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
นายวินัยไทยประดิษฐ์อายุสามสิบสามปีซึ่งเป็นสามีของนางยุภาพร ที่เสียชีวิต
นั่งดื่มเบียร์กับเหล้าขาวอยู่ที่ระเบียงบ้านนี่ไม่รู้ไปซื้อมาจากไหนนะ
แล้วก็ มาขอเงินทางยุภาพรเพื่อจะไปซื้ออีก
แต่นางยุภาพรไม่ให้ก็เลยมีปากเสียงกัน
จากนั้นนางยุภาพรก็ไปเข้านอนพร้อมกับลูกชายวัยเก้าเดือน
กลางดึกครับนายวินัยยังแค้นอยู่ที่เมียไม่ให้เงินไปซื้อเหล้านะครับ
ไปเปิดมุ้งเขาไปขอเงินอีกนะตอนนั้นนางยุภาพรยังหลับอยู่นะฮะ
แต่ไม่รู้ยังไงล่ะครับ แทนที่จะขงจะขออะไรเขาเนี่ยหรือว่าขอแล้วไม่ได้
ยิงเลยฮะยิงเขาเสียชีวิตเลย
เพราะว่าลูกพี่ลูกน้องที่เขาเล่าให้ฟังเนี่ยบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัด

บ่อใบไม้นอนหนูหกหกหกแปดเพชรบุรีขับออกไปจากบ้านอย่างรวดเร็ว
ญาติที่บ้านอยู่ติดกันเขาก็มาดูว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็พบว่านางยุภาพรถูกยิงเสียชีวิตแล้ว
นี่นะฮะนายวินัยสามีของนางยุภาพรผู้ตาย
เมื่อคืนนี้นั่งดื่มเบียร์ดื่มเหล้าไม่รู้ไปหาได้มาจากไหนอะเนี่ย
พอหมดขอเงินเมียจะไปซื้ออีกเมียไม่ให้ยิงเขาตายเลย
ที่ลักษณะนี้แกนอนหลับใช่ไหมแกนอนปะ ก็นอนครับไอ้ตัวเล็กก็นอนอยู่ข้างเลยตอนที่ผมมาเปิดมุ้งมาดู ไอ้ไอ้ตัวเล็กใคร
ลูกคนเล็กเข้า พอดีว่า
ลงพื้นที่ไปคุยเรื่องนี้กับพี่สาวผู้ตาย
พี่สาวชื่อนางสมทวินเขียวสะอาดอายุสามสิบเก้าปีนะครับ
บอกว่านายวินัยอยู่กินกับน้องสาวได้ประมาณสองปีแล้ว
มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนอายุเพิ่งเก้าเดือน
ทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างเคยมีครอบครัวกันมาก่อน
น้องสาวกับน้องเขยมีอาชีพขายผลไม้ที่ตลาดนัด
แต่ระยะนี้นายวินัยน้องเขยมีความเครียดเนื่องจากยอดขายตก
ตกเย็นมาก็จะมานั่งดื่มเหล้าดื่มเบียร์ทุกวัน
ที่ผ่านมาสามีภรรยาคู่นี้ทะเลาะกันบ่อย
ญาติพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ยได้ยินเสียงเป็นประจำ
ก่อนเกิดเหตุเธอได้ยินเสียงนายวินัยตะโกนขอเงินจากน้องสาวบอกว่าจะไป
ไม่ตอบอะไรกลับมานะครับ
แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดแล้วเงียบหายไป
แล้วก็มีเสียงปืนดังตามมาอีกนัดหนึ่ง
ก่อนจะมีเสียงขับรถออกจากบ้านไป
กระทั่งหลานชายอายุสิบสี่ปี เป็นลูกติดของนางยุภาพรผู้ตายกับสามีคนเก่านะครับ
วิ่งมาบอกนางสมทวินว่าแม่ตายแล้ว
นางสมทวินบอกว่าไม่คาดคิดเลยว่านายวินัยน้องเขย จะทำกับน้องสาวเธอถึงถึงขั้นเสียชีวิตแบบนี้
ช่วงมีโควิดเนี่ยค่ะเขาเหมือนกับเขาขายของแล้วเหมือนยอดเขาขายเขาตกลงอะ
ได้น้อยลงเขาก็บนบนไข่เป็นองุ่น
เป็นองุ่นเขารับองุ่นมาจากส่วนที่ดำเนิน
ทีนี้เขาก็ขายมายอดมันตกจากที่เคยได้เป็นหมื่นอะ
มันเหลือเจ็ดแปดพันเขาก็บ่นประมาณบ่นตัดเพาะอะไรอย่างนี้
แล้วก็อยากจะกินเบียร์เมียเขาก็บอกว่าไม่ต้องกินแล้ว
ไม่ได้ตอบโต้เพราะว่าน้องเข้านอนตั้งแต่สองทุ่ม
เพราะว่าเอาลูกเขาเป็นลูกเล็กเขาก็เอาลูกเล็กเขานอน
ไม่มีการตอบโต้ เพราะว่าน่าจะดูแล้วเขาจะหลับ
โดยที่ไม่รู้ตัวเลยค่ะแล้วก็เป็นลูกชายเขาคนโต
วิ่งมาเรียกยายว่ายายยายแม่แม่ตายแล้ว
แต่ไม่คิดว่าแค่อาจจะโดนยิงแขนหรือขาหรือเจ็บอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ก็ไม่คิดว่าจะเสียชีวิตไงค่ะ
เรื่องอื่นไม่แน่ใจเพราะว่า ก็ต่างคนต่างทำงานอะ
แต่ว่าเรื่องหึงห่วงเนี่ยก็อาจมีประเด็นเพราะว่า
คนตายเนี่ยเขาเคยมีสามีมา
แล้วทีนี้ช่วงนี้สามีเขาก็เหมือนมาหาลูกเขามาพาลูกเขาไปกินอะไร
แต่ก็ไม่ได้แวะเข้าบ้านอะไรค่ะ
ก็มาประมาณสองสามครั้งเขาอาจจะเกิดเกิดการหึง
จะกลับไปคืนดีหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ หรือเปล่าด้วยนะคะ สงสารเด็กอะสงสารลูกอะ
ลูกเขายังเล็กมากว่ามันทำทำไมอะไรประมาณนี้ค่ะ

ไม่คิดว่าเออแล้วลูกจะอยู่กับใครแล้ว
ทำแล้วมันตัวเองจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
นี่ฮะคือถ้าจะเป็นความเครียดมาจากเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจในยุคโควิดสิบเก้าเนี่ยนะ
พี่สาวของผู้ตายบอกว่า รับองุ่นมาขายเนี่ยยอดขายเคยได้เดือนละเป็นหมื่น
เหลือเจ็ดพันเนี่ยผมว่านี่ดีกว่าคนอื่นตั้งเยอะ
ก็ยังถือว่ามีรายได้ไงอาจจะลดลง
โอ้โหลดแค่สามพันในยุคนี้สมัยนี้เนี่ยมันไม่ได้ว่าทำให้โอ้โห
คนอื่นเนี่ยเขาหายไปเลยเป็นศูนย์ก็มี
แล้วนับกับเบียร์กับเหล้าที่ยังไปซื้อมาได้ทุกวันนี้นะ
ทั้งที่เขาห้ามเนี่ย คือถ้าไม่ต้องไปซื้อเบียร์ซื้อเหล้ามาดื่มเนี่ย
อาจจะไม่ต้องกังวลเรื่องเงินรายได้หายไป สามพัน บาทด้วยซ้ำ
เนี่ยคือปัญหาคือโมโหที่เขาไม่ให้ไปซื้อเบียร์ซื้อเหล้ามากกว่า

ลูกชายของนางยุภาพรที่เสียชีวิตนะครับเป็นลูกกับสามีเก่านะฮะ
น้องอายุสิบสี่ปีนะครับบอกว่าก่อนที่จะเห็นแม่เสียชีวิตได้ยินเสียงนายวินัยเนี่ย
พูด บ่นแม่อยู่คนเดียวนะแต่ไม่ได้ยินเสียงแม่
พอสิ้นเสียงปืนแล้วก็เสียงรถที่ขับออกจากบ้านไปก็วิ่งมาดูแม่
มาเรียกแม่แต่แม่ไม่ตอบ ก็เลยรีบไปบอกตา
ตากับยายเนี่ยนะฮะที่อยู่ใกล้ใกล้กัน แล้วก็บอกว่าตลอดเวลาที่นายวินัยมาอยู่กับแม่ที่บ้าน
แม่เคยบ่นให้ฟังหลายครั้ง เรื่องนายวินัยชอบดื่มเหล้านะฮะ
ส่วนพ่อของผู้ตายนะครับพ่อบอกว่า คนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้
คงไม่มีใครรับได้ทำเกินไปจริงทั้งที่ครอบครัวไม่เคยรังเกียจ ที่นายวินัยเนี่ย มาอยู่ด้วยเลย
ก็ให้มาอาศัยอยู่ด้วยกันมาทำมาหากินอยู่ด้วยกันลูกสาวเองก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
เป็นที่พึ่งของพ่อกับแม่แล้วก็ยังมีลูกเล็กอีกนะลูกคนโตสิบสี่มีลูกเล็กเก้าเดือนอีก
ต้องมาเสียชีวิตแบบนี้ทำให้หลานต้องกำพร้าแม่ทั้งสองคนเลยนะฮะ
อยากให้นายวินัยได้รับโทษในสิ่งที่ทำลงไป
นอกจากนี้นะครับเช้าวันเกิดเหตุนะครับ แม่ของผู้ตายบอกว่า ไปเจอกระถางต้นไม้แตกระจายอยู่หน้าศาลพระภูมิที่บ้าน
ตอนนั้นก็ไม่คิดว่าจะเป็นเหตุลางร้ายที่เกิดขึ้นกับคนในบ้าน
มันทำเกินไปไง
ศพของนางยุภาพรญาตินำไปตั้งบำเพ็ญกุศล
ที่วัดวันดาวอำเภอปากท่อจังหวัดรัชบุรีนะครับ
ส่วนตัวของผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ
คือนายวินัยเนี่ยสามีของผู้ตาย
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งติดตามตัวอยู่
ตำรวจสพยี่สารกำลังเร่งติดตามตัวอยู่

เพราะว่ารถที่ขับหนีไปนี่ก็รถของผู้ตายเขาด้วยนะ
ตอนนี้ทราบมาว่า
ไปอยู่ในพื้นที่ตำบลตะนาวศรีอำเภอสวนพึ่งจังหวัดรัชบุรี
เขตรอยต่อกับชายแดนเมียนมาร์
ใกล้กับบ้านที่เป็นบ้านเกิดของคนก่อเหตุ
แต่ตอนนี้เขามาอยู่กันที่สมุทรสาคร